ไปที่จังหวัดอ่างทองคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุยิงกันกลางร้านเหล้าแล้วที่เบิร์ตโปรยเอาไว้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาในร้านอาหารแห่งหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร้านนี้เนี่ยขายเหล้าแล้วก็มีดนตรีสดเล่นตำรวจสภ.เมือง
ปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในร้านเก้าปลอกด้วยกัน
ข้างนอกมีอีกยี่สิบสามปลอกคุณผู้ชมลองคิดดูยิงขนาดไหน
นะครับแล้วก็มีปืนนะครับขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอกด้วย
ในร้านนะครับคุณผู้ชมครับมีกล้องวงจรปิดหลายจุด

ทีมข่าวเราได้กล้องมาหนึ่งจุดฮะจะเห็นรถจักรยายนสีฟ้านะครับ
ของคนยิงของคนร้ายเนี่ยนะครับมาจอดอยู่หน้าร้าน
แล้วก็เข้าไปก่อเหตุครับแล้วก็ขึ้นรถยนต์
ไม่ทราบสีไม่ทราบรุ่นหนีไปหลังจากยิงเสร็จ
มีคราบเลือดครับเพียบเลยคาดว่าจะเป็นของคนยิงด้วยนะครับ
ที่ได้รับบาดเจ็บจากการยิงใส่กัน ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บคือ
นายภูมิพัฒน์จันสำริดอายุสี่สิบห้าปีหรือเอกวัดจันนิรมิตนะครับ
มีแผลถูกยิงนะครับด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าท้องสองนัดนี่ตอนปั๊มหัวใจฮะ
เข้าท้องสองนัดแล้วก็หลังอีกหกนัดไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอ่างทอง
นักดนตรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเล่าบอกว่าเขาเล่นดนตรีอยู่ในร้านเห็นละเห็นอะไรครับ
เห็นคนร้ายเนี่ยนะขี่รถจักรยานมาจอดนะครับจักรยานยนต์มาจอด
แล้วถือปืนคล้ายคล้ายอาวุธสงครามแล้วเดินไปหากลุ่มผู้เสียชีวิตถามว่า
ใครมองหน้าแล้วผู้เสียชีวิตตอนนั้นก็วิ่งหนีไปที่หลังร้าน
แล้วก็ถือปืนวิ่งออกมายิงกันหลายนัดครับคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจสพโพทองสพวิเศษชายชาญสพเมืองอ่างทอง
อายัดตัวนายจิรัตน์งามจริงอายุสามสิบหกปีคนนี้แหละครับผู้ต้องสงสัยที่เป็นคนยิง
อายัดได้ที่โรงพยาบาลโพทองจังหวัดอ่างทองขณะไปรักษาตัวนะครับ
ถูกยิงเข้าที่ขาแล้วก็เท้าตำรวจสพวิเศษชายชาญ
นำหมายจับคดีค้างเก่าในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นและข้อหาเกี่ยวกับปืน
ซึ่งก่อเหตุเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ร้านเมี่ยงปลาเผาตำบลศาลเจ้าโรงทอง
อำเภอวิเศษชายชาญแล้วก็หนีไปตอนนั้นขณะที่สพเมืองอ่างทอง
ครับก็อนุมัติศาลขอขอสารอนุมัติหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งคดีข้อหาฆ่าผู้อื่น
และพกอาวุธไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตล่าสุดครับคุณผู้ชม
ตำรวจนำตัวนายจิรัตน์เนี่ยนะผู้ต้องหาเนี่ยนั่งรถเข็นมาสอบปาก
คำเพิ่มเติมที่สพวิเศษชายชาญมีครอบครัวกับญาติมาเฝ้าโดยตลอด
นักข่าวถามถึงสาเหตุยิงเขาทำไมล่ะจีรัฐยิงเขาทำไม
เขาอ้างว่าผู้เสียหายยิงเขาก่อนขออภัยผู้เสียชีวิตยิงเขาก่อน
และภรรยาเป็นคนขับรถพามาส่งโรงพยาบาลไม่ใช่ในจ้อนลูกพี่ในแก๊งนะ
ระหว่างตอบเนี่ยแม่ของผู้ต้องหานะครับทำอะไรนะครับไปดูครับ
ไม่รู้ไปหายตรงหน้างานเราเลย แม่แม่เอาปืนมาจากไหน ผมไม่มีปืนครับ เราไม่ได้เป็นคนยิงเหรอเราได้เป็นคนยิงไหม ไม่รู้ครับ ไม่รู้เรา
คือในระหว่างที่นักข่าวกำลัง

ถามมาเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนักข่าวลุม
แม่ก็เป็นผู้ควบคุมการให้คำตอบของลูก
จังหวะไหนลูกพูดเห็นท่าไม่ดีแม่ตีหมวกกระน็อก
บอกพูดน้อยหน่อย
ตำรวจนำตัวนายจีรัฐนะครับไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอ่างทอง